คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่สุราธานีคือญาติพี่น้องเขาติดใจสงสัย
ว่าทำไมผู้ชายคนนี้อายุสามสิบแปดนะคะมันเริ่มต้นจากแค่เขาก็เมาคลุ้มคลั่งเมายาเสพติด
ครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกตำรวจว่ามาควบคุมตัวหน่อยเอาไว้ไว้ที่โรงพัก
แต่กลายเป็นว่าตายอยู่ในห้องขังของโรงพักสพพระแสง ญาติพี่น้องเขาเลยติดใจว่า
ตายอยู่ในห้องขังได้ยังไงอะอยากจะตรวจสอบพอไปขอดูกล้องวงจรปิด
มันก็ไม่เห็นภาพด้านในที่มันเกิดเหตุการณ์นะคะญาติก็ไปติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตนะคะ
นายถนัดจิตโนวัฒน์อายุสามสิบแปดที่โรงพยาบาลสุราธานี
คือนายถนัดจิตเนี่ยเสียชีวิตในห้องขังสพพระแสง
พี่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเรื่องราวมันต้องย้อนไปสิบสี่ตุลาคม
ผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจนำตัวไปโรงพัก
กลายเป็นว่าเช้าสิบหกตุลาคม
ตำรวจโทรไปบอกว่าน้องชายตายอยู่ในห้องขังของโรงพัก
ก็พากันไปที่สพพระแสงนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติพี่น้องบอกว่าสิ่งที่เห็นก็คือ
น้องอะถูกคลุมด้วยผ้าขาวเอาไว้แล้ว
พอญาติขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
ทางตำรวจบอกว่าดูไม่ได้
ญาติก็เลยติดใจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่ามีผู้ต้องหาคนอื่นอยู่ในห้องขังด้วยค่ะ

คุณหมอบอกว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหาร
เนื่องจากเยื่อบุกระเพาะบาง
และผู้ตายเป็นโรคกรดไหลย้อน

แต่ว่าตามตัวก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ทีนี้พอมีการชนะสูตรอย่างละเอียดแบบนี้

แล้วทำไมดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังไม่ได้ล่ะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
คือผู้ตายเนี่ยนะคะถูกแจ้งข้อหาหลังพบสารเสพติดในร่างกาย

แต่ผู้ตายไม่ยอมกินข้าวค่ะ

พอกินน้ำอัดลมเข้าไปอาเจียน
แล้วก็หลับแล้วก็เสียชีวิตเลย

ตอนเกิดเหตุมีผู้ต้องหาคดีอื่นอยู่ในห้องขังเดียวกันด้วย
เขาก็คอยถามคอยดูแลนะ
คอยถามตัวผู้ตายด้วยว่าเป็นอะไรไหม
เพราะว่าผู้ต้องหาคนอื่นที่อยู่ในห้องขังก็เห็นว่าผู้ตายอาเจียนตลอดเลย

แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
ก็เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ

ก็ต้องอธิบายให้ญาติเขาชัดเจนใช่ไหม
ใช่มันต้องสิ้นสงสัยไงว่าตำรวจไม่เห็นเลยเหรอ
มันไม่มีเสียงร้องเลยเหรอหรือยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ